ว่ากันด้วยเรื่องของประเด็นทางสังคมเยอะเลยนะครับ

เพราะว่ามีการโพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล
บอกโอ้โหไม่น่าผ่านไปในวันนั้นเลย
วันที่มีการสถาปนาเทคนิคเทคโนอยู่นะครับ
ปรากฏว่าเจอเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันจริงด้วยนะครับ
คลิปเหตุการณ์อดีตนักเรียนอาชีวะ
นี่ฮะวิ่งไล่คว่างปลาก้อนหินทำร้ายกันนะครับ
เกิดขึ้นบริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคเทคโนโลยีปฐุมธานี
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ผู้โพสต์บอกว่าสถาปนาเทคโนไม่น่าผ่านมาบริเวณนี้เลย
พลอยถูกปลาไปด้วยเซ็งใครจะรับผิดชอบเนี่ยนะครับ
จากการสอบถามนายจตุรงเพชรสงครามผู้มนวยการ
วิทยาลัยเทคโนโลยีปฐุมธานีก็เปิดเผยให้ฟังนะครับว่า
จากภาพที่เผยแพร่ทางโลกโซเชียลที่เห็นนี้

ทางวิทยาลัยเองนะครับได้จัดพิธีสถาปนาสถาบันขึ้น
ขึ้นมาสองรอบก็คือรอบเช้าและก็รอบบ่ายครับ
โดยขณะที่เกิดเหตุตามภาพคลิปวีดีโอ
พิธีการต่างในรอบบ่ายได้เสร็จสิ้นไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างการรอกลับบ้าน
เกิดการขัดแย้งความขัดแย้งกันขึ้นระหว่างสิทธิ์เก่า
ไล่ชกต่อยกันนะครับแล้วก็ออกไปไล่ทำร้ายกัน
เพราะคู่กรณีไม่ถูกกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะคุณ

คือเป็นสิทธิ์ที่เดียวกัน
แต่ว่าเคยบาดหมางใจกันตั้งแต่ตอนเรียน
ตอนนี้เป็นสิทธิ์เก่าแล้วก็มาตีกันที่นี่อีกนะครับ
มันมากขึ้น มากขึ้นเสร็จแล้วเราก็ ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าความขัดแย้งส่วนตัวกันตรงไหนมันมีกันมาก่อน ครับทีนี้ มากขึ้น แต่ไปเกิดเหตุกันข้างนอกวิไล
ว่าในคราวต่อไปนั้นเนี่ยซึ่งจะต้องมีการพูด
ก็จะไม่มีพิธีการอะไรให้ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอร้องว่า ถ้าไม่จำเป็นก็มาไหว้วันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาวันนี้นะครับ ซึ่งพอวัน
นี้แล้วมันการรวมตัวเกิดขึ้นทีนี้เรา
นี่แหละครับก็ยืนยันนะฮะทุกปีไม่เคยมีเรื่องเลย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์สถาบันเดียวกันนะครับ

ผู้มนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปฐุมธานีบอกอีกนะครับ
ยินดีให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่
ในการสอบสวนติดตามผู้ก่อเหตุ ให้ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปที่เดือดร้อนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็จะขอความร่วมมือจากภาคส่วนต่างรวมถึงในการจัดงานครั้งต่อไปนะครับ
ก็จะต้องขอความร่วมมือทั้งจากสิทธิ์ปัจจุบัน

ป้องกันไม่ให้มีเหตุรุนแรงไปกว่านี้นะครับ

ในวันที่มีการสถาปนาสถาบันเนี่ยนะครับ
เพราะว่าจะเห็นว่าตำรวจเขาก็ตรวจเรื่องของอาวุธไม่ให้มี
ผู้ก่อเหตุเขาก็เลยไม่มีอาวุธในการก่อเหตุ
ที่เห็นไล่โยนกันก็คือโยนก้อนหินนะครับ
พอก็รับปากว่าจะทำให้ดีขึ้นในปีต่อไปนะครับ
เวลาที่สถาบันแบบนี้เขามีการสถาปนา
คือปกติชุมชนโดยรอบบางทีเขาจะรู้ก่อน
หรือว่าเขาจะติดป้ายหรือประกาศเตือนเอาไว้เลย

คือบางทีเราก็ไม่รู้เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงเส้นทางแถวนั้น